ได้มีการส่งข้อความแถลงออกมาแล้วนะฮะว่ามีเสียชีวิต
มีการเสียชีวิตจริงของเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
ซึ่งเป็นสโมสรที่ทางประธานกรรมการคุณวิชัยเข้าไปดูแลเข้าไปครอบครองด้วย
บอกว่าด้วยความเสียใจและความอาลัยอย่างสุดซึ้ง
ทางสโมสรได้รับการยืนยันว่าคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวได้พาท่านและอีกสี่คน
ซึ่งทั้งห้าคนไม่มีใครที่รอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวศรีวัฒนประภา
และครอบครัวของบรรดาผู้ที่โดยสารอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าว
มาณที่นี้ด้วยเช่นกันครับ
แด่คุณวิชัยโลกใบนี้ได้สูญเสียอีกหนึ่งบุคคลที่ยิ่งใหญ่
บุคคลที่เป็นผู้มีจิตใจดีมีความเอื้ออทรต่อผู้อื่น
บุคคลที่อุทิศชีวิตนี้ให้กับสิ่งที่รักให้กับครอบครัวของเขา
รวมไปถึงความสำเร็จต่างภายใต้การนำของคุณวิชัย
ทุกคนต่างเป็นสมาชิกครอบครัวภายใต้การนำของหัวหน้าครอบครัวอย่างคุณวิชัย
ซึ่งพวกเราจะเป็นสมาชิกครอบครัวที่เสียใจกับการจากไปของคุณวิชัย
แต่เราจะยังคงรักษาไว้ซึ่งเจตนาบรมและวิสัยทัศน์อันกว้างไกล
ที่คุณวิชัยได้ทิ้งไว้เป็นมรดกสืบต่อไปในอนาคตนะครับ
ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้จะมีการเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณวิชัย
สำหรับผู้ที่ไม่สามารถที่จะร่วมแสดงความเสียใจได้ด้วยตนเองนะครับ
ก็สามารถเข้าไปร่วมลงชื่อแสดงความเสียใจได้ที่เว็บไซต์นะครับ
ซึ่งกำหนดให้มีขึ้นในวันอังคารที่จะถึงนี้ ตอนนี้ได้ถูกประกาศให้เลื่อนออกไปก่อนแล้วนะครับ
พวกเราได้สัมผัสกับความประทับใจและความจริงใจอย่างแท้จริง
จากการตอบรับที่ยอดเยี่ยมของแฟนบอลผู้ซึ่งได้สนับสนุนและส่งกำลังใจ
รวมถึงการแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พร้อมทั้งยังได้ส่งความรู้สึกที่ซาบซึ้งในห้วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมลงนามแสดง ความเสียใจ แล้วก็ไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณวิชัยได้นะคะครับ
ยังไงคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ถ้ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะรายงานให้ได้ทราบกันทุกช่วงข่าว